ช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าแซ่บเผ็ดทะเลเดือดกันเลยค่ะ
สำหรับนางเอกสายหวานสายแบ๊วอย่างมิ้นท์ชาลิดา
จู่เธอก็สลัดผ้านุ่งบิกินี่สีแดงเพลิงเนี่ยค่ะคุณ
แล้วก็ถ่ายแบบจะเรียกว่าถ่ายแบบแบบแซ่บเวอร์นะ
บนชายหาดเกาะหรูอย่างโบลาโบราดินแดนอันไกลพ้นของทะเลฝรั่งเศสนะจ๊ะ
แล้วก็มีการโพสต์รัวในไอจีเลยโอ้โหนี่คุณ
ถึงขั้นขยี้ตากับลีลาเซ็กซี่การโพสต์ท่าของเธอแบบนี้
ปกติเธอเรียบร้อย เธอจะหวานหน่อยนะคะ
แต่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะทริปนี้เนี่ยบินไปเองรู้ไหม

แล้วทำไมพักหลังเราไม่เห็นมิ้นท์ภูผาลงรูปด้วยกัน
มินว่าแบบตกคนนึงมินว่าเกือบล้านนะเพราะว่าค่าที่พักเดินทาง บินสิบเจ็ดชั่วโมง
แต่กว่าจะไปถึงเกาะเนี่ยรอต่อเครื่องก็วันหนึ่ง

ทุกคนบอกอุ้ยทะเลเดือดอะไรอย่างนี้
ว่าด้วยชุดว่ายน้ำสีแดงด้วยล่ะค่ะมันก็เลยทำให้เราดูแบบเออดูแซ่บจากทริปก่อน
ก่อน กันนึงหลายคนบอกไม่เห็นลงรูปกับพี่ผาเลย
ไม่ค่อยได้เจอกันค่ะแล้วก็ไม่ได้สังเกตด้วยว่าไม่ได้ลงรูปคู่กันเลย
คือเหมือนมิ้นก็จะลงภาพปัจจุบันมากกว่าไปทำงานไปเที่ยวอะไรอย่างนี้

กันไปแต่ว่าไม่ บายนะไม่บายอืม อ่า ยังคงปกติดีนะสถานการณ์นะคะ